กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเหตุการณ์ที่
ตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
กรณีที่หนุ่มใต้สองคน
หอบเสื้อผ้ามาจากสงขลาค่ะ
กะว่าจะเข้ามาสอบที่กรุงเทพ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขามากรุงเทพด้วยนะ
ปรากฏว่าไปลงรถทัวร์ที่หมอชิดนะคะ
เตรียมที่จะเดินทางต่อไปแถวรังสิต

รถแท็กซี่บอกว่าเอาอย่างนี้กัน
เหมาจ่ายไม่ใช่สองคนเก้าร้อยนะ

คนคูณไป หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่
นึกว่าไปสุพรรณไปพัทยาเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่นะต้นทางคือหมอชิด
ปลายทางคือรังสิตถ้ากดมิเตอร์ดิฉันเคยไปค่ะ
ที่ก็ไม่เกินสี่ร้อยค่ะ

คุณผู้ชมล่าสุดคนขับรถแท็กซี่เดินทาง
มาคุยกับเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกแล้วนะคะ

แล้วก็เบี้ยปรับสี่พันบาท
เขามีเหตุผลนะว่าเพราะอะไรและเพราะทำไม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่เบื้องต้นเอาแบบนี้ก่อน
เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจโกง
แต่น้องสองคนไม่ทักท้วงเอง

คุณผู้ชมจากกรณีที่สองหนุ่มชาวสงขลานะคะ

เดินทางเข้ามาในกรุงเทพเป็นครั้งแรกเพื่อมาสอบ โดยได้มีการเดินทางไป
ที่สถานีขนส่งหมอชิดแล้วก็เรียกรถแท็กซี่ไปส่งย่านรังสิตปรากฏว่าถูกคนขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนมม้าดชดาสามหกสามศูนย์กรุงเทพค่ะ
ส่วนคนนี้นะคะเป็นเจ้าของรถนะคะ
ก็คือนายประจันสิงหอนอายุหกสิบสามปีเป็นเจ้าของรถ
แต่คนขับรถวันนั้นที่ไปโกงค่าโดยสารไม่ใช่นะ
เป็นลูกคุณลุงนะคะก็คือนายสุภโชคสิงหอนอายุสามสิบหกปีค่ะ
หลังจากที่สองคนเนี่ยก็คือเป็นเหยื่อสองคนหนุ่มใต้เนี่ยนะคะ หลังจากที่โดนโกงค่ารถแท็กซี่ไปแล้วเนี่ยญาติของเขาก็เอาเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ค่ะอา
แล้วก็พาน้องสองคนไปแจ้งความไว้ที่ตำรวจสพปากคลองรังสิต
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็บอกว่าแหมมันมากเกินไปเปล่า
สองคนพันแปดจากหมอชิดไปย่านรังสิต
ล่าสุดวันนี้นะคะคนขับรถแท็กซี่คนดังกล่าว
ก็คือนายสุภโชคสิงหอนเนี่ยมาพบกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นายสุภโชคบอกว่ารถแท็กซี่เป็นของพ่อนะ
พ่อป่วยเป็นอำมพลึกมีอาการชาบริเวณมือเท้าซ้าย
ทำให้ขับรถไม่ได้ก็คือขับรถไม่สะดวก
ตัวเองก็เลยตัดสินใจนำรถออกมาขับหารายได้
สักประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการเข้าใจผิด
สุภโชคบอกแบบนี้ เนื่องจากว่าวันเกิดเหตุ ค่ะ
ได้รับผู้เสียหายมาจากหมอชิดไปส่งย่านรังสิต
ก่อนที่จะขึ้นรถสุภโชคบอกว่าได้มีการแจ้งผู้โดยสารแล้วนะ
บอกว่าคิดค่ารถแบบเมาส์จ่ายในราคาคนละเก้าร้อยบาท
ตอนนั้นสุภโชคบอกว่าผู้เสียหายก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรนี่นา อ่า
คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร
เพราะลักษณะการกระทำแบบนี้สุภโชคบอกว่า
เป็นการยินยอมของทั้งสองฝ่ายไม่มีเจตนาจะโกงใคร
เพราะสุภโชคบอกว่าได้แจ้งราคากับผู้โดยสารไปแล้วก่อนหน้านี้
ซึ่งผู้โดยสารสองคนนี้แหละค่ะก็ยอมที่จะจ่าย

คำถามคือทำไมคุณไม่กดมิเตอร์
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังเกิดประเด็นนี้นะคะ
ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์
ซึ่งครอบครัวของคุณสุภโชคเองบอกว่าก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
มีคนมาต่อว่าโดยเฉพาะมาต่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังป่วย
รับนะคะว่าต้องการเงินเพื่อไปรักษาคุณพ่อคุณแม่
จึงคิดค่าโดยสารราคาสูงประมาณนี้
ตอนนี้คุณสุภโชคบอกว่ารู้สึกเครียดมาก
จึงต้องรีบออกมานะรีบออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณสุภโชคบอกว่าก็ขอโทษสังคมด้วยนะคะ
แล้วก็ขอโทษผู้เสียหายด้วยที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
และถ้าเกิดว่าผู้เสียหายอยากจะได้ส่วนต่างของราคา
จากที่ต้องกดมิเตอร์จริงนะคืน
ก็ยินดีที่จะเอาส่วนต่างนี้กลับคืนไปให้ ค่ะ
ฟังเสียงคุณสุภโชคคนขับรถแท็กซี่รายนี้กันหน่อยค่ะ ผมก็ยอมยอมรับว่าเออโอเคผมเป็นราคารถขับเมามาอยู่แล้วครับเพราะจะหาคนเข้าบ้านเพราะผมต้องจ่ายค่าทางด่วนทางอะไรเข้าเข้าบ้านแต่ไม่ไม่คิดอ่าก็เห็นน้องเขาไม่ไม่ได้พูดอะไรผมก็บอกว่าเออราคาเท่านี้เขาก็จ่ายตามปกติแพงไม่แพงผมคิดว่ามันขึ้นอยู่ความเต็มใจของลูกค้าที่เขาจะจ่ายเพราะเงินก็อยู่ในกระเป๋าเขาอยู่แล้วเราแค่
เราก็แค่บอกเขาเออประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเองเขาก็เขาไม่ได้ว่าอะไรน้องเขาก็จ่ายตามปกติ

ข้ออ้างที่จะบอกว่าผู้โดยสารไม่เห็นว่าอะไรเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าทำถูกตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมามีเรื่องแบบนี้นะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะนายสมชัยราชแก้วหัวหน้ากองตรวจการ
กรมการขนส่งทางบกบอกว่าหลังตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
พบว่านายสุภโชค ทำผิดจริงนะคะ
เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์ปีพุทธศักราช สองพันห้า
เลยสั่งดำเนินคดีสามข้อหาด้วยกันคือ
ข้อหาแรกไม่ใช้มาตราค่าโดยสารอันนี้ปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท
ข้อหาที่สองคือ ใบขับขี่รถสาธารณะของสุภโชค
ก็หมดอายุด้วยอันนี้ปรับสูงสุด สองพัน บาท
ข้อหาความผิดที่สามคือไม่จัดส่งประวัติผู้ขับรถ
ให้กรมการขนส่งทางบกอันนี้เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจะส่งตัวนายสุภโชค
เข้าอบรมเรื่องกฎระเบียบการให้บริการเป็นเวลาสามชั่วโมง
กำชับกำชาบอกว่าการให้บริการผู้โดยสารเนี่ย
ต้องให้บริการอย่างเป็นธรรมต้องกดมิเตอร์ทุกครั้ง
ห้ามปฏิเสธผู้โดยสารโอ้โหอันนี้ดิฉันโดนบ่อย

นั่นสิซึ่งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดครั้งแรกของนายสุภโชคนะคะ
หากพบว่ากระทำผิดลักษณะดังกล่าวซ้ำอีก
พิจารณาลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดคำถามคือโปรดิวเซอร์รายการข่าวเย็นไทยรัฐฝากถามมาว่า สาม ชั่วโมงที่อบรมเนี่ย เพียงพอไหมไม่ใช่กรณีนี้กรณีเดียวนะ ค่ะ อาค่ะ
แล้วมันได้ไหมหมายถึงว่ามันได้สร้างจิตสำนึกอะไรให้กับคนขับไหม นี่คือคำถาม
นี่คือคำถามเราจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม
ต้องดูต่างประเทศนะบางทีทำผิดนี่คือเขาตัดคะแนนตัดแต้ม

แล้วก็คือกว่าจะใช้กลับมาใช้ได้อีกนี่มันไม่ใช่ทำง่ายนะใบขับขี่
เราต้องไปถึงขั้นนั้น ต้องไปขนาดนั้นไหมนะคะ